เรื่องราวของ เราใน วัน นี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยสิ่งที่มันเป็นความ เชื่อ อิ่ม ท้อง แล้ว เรื่อง
ความเชื่อบอกแล้วว่าอิ่มท้องแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
จะพาไปที่วัดแห่งนี้วัดดีวัดเดิมวัดสว่างอารมณ์
ไม่ไปไม่ได้แล้วเพราะวันนี้ยี่สิบแปดใกล้สิ้นเดือนแล้วคุณผู้ชมค่ะ
จะพาไปไหว้ขอโชคขอลาบจากกุมารทองจุกดำ
อย่างที่บอกไปศักดิ์สิทธิ์ขนาดที่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาแห่กันไปขอโชคขอลาบ
ถูกรางวัลกันมาเยอะแยะแล้วและก็ไปแก้บนกันมานักต่อนัก
อย่างที่คุณชนะบอกตอนแรกมีแว่นแค่อันเดียว
แว่นซ้อนแว่น ในมือก็มีในคอก็มีดูสิ
เต็มไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ย

แล้วก็มาไหว้พระที่วัดสว่างอารมณ์กันล้นหลามเยอะแยะมาก
จากพระพุทธรูปพระเงินพระทอง
ที่เคยให้โชคให้ลาบกันไปเรียบร้อยแล้ว
ถูกรางวัลที่หนึ่งกันมานักต่อนักแล้วเนี่ยนะ
ยังมีหุ่นปั้นตาทองนิ้วรายจำได้ไหม

เมื่อวานเราพาไปดูอ่างน้ำมนต์หน้าตาทองงิ้วรายกันไปแล้ว

ใครที่มาวัดนี้ก็ต้องไปสักการะ
ใช่ไปขอพรจากตาทองนิ้วรายไปส่องขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์กันไปนะคะ
และที่เด็ดไม่แพ้กันที่บรรดานักเสี่ยงโชคมาที่วัดแห่งนี้แล้ว
จะต้องแวะไปอีกจุดหนึ่งก็คือกุมารทองจุกดำนี่แหละค่ะ
ดูจากสิ่งของที่ดิฉันบอกว่า
ชาวบ้านที่เขาได้โชคได้ลาบนำมาแก้บนคุณ
มีเยอะมากเลยไม่ใช่แค่แว่นกันแดดอย่างเดียวที่คุณชนะบอกนะ

มีของเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
คุณดูรถถงรถถังรถตักรถอะไรมาหมด

ความไฟฝันคุณอยากจะขับรถยี่ห้ออะไร?

รถเอิญ เดี๋ยวซื้อมาให้เดี๋ยวซื้อมาให้รถตักนะ
รถตักดินอะไรแบบนี้คือเยอะมากเลย

ถูกต้องน้ำแดงนี่แหละค่ะ
ที่จะเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่คนนิยมนำมากราบไหว้

พระอาจารย์แป๊ะนะเกจิท่านเจ้าอาวาสเนี่ย
เขาก็ออกมาเปิดเผยบอกว่ากุมารทองจุกดำเนี่ยนะ
มีประมาณ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจำได้ว่า

เขานำมาถวายไว้ให้ที่ทางวัด
แต่ครั้งนั้นเนี่ยยังไม่ได้เอากุมารทองจุกดำเนี่ย
ตั้งให้คนได้เคารพบูชาได้มาไหว้ขอพรกันนะ
มายี่สิบปีก็เลยนำเอากุมารทองจุกดำออกมาจากกุฏิ
แล้วก็มาตั้งไว้ด้านหน้าทางขึ้นสาราการประเรียน

นำของเล่นเด็กมาถวายมามอบกันบ้างล่ะ
ถามคนดูแลก็บอกว่าคนก็นำมาแก้บนไง
เพราะว่าเขาจุดทูบจุดเทียนมาขอพร
ก็เป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างบางคนก็ถูกติดต่อกันมาสามงวดสี่งวดก็มี
สิ่งของที่เห็นเนี่ยมาจากการแก้บนทั้งนั้นนะคุณผู้ชม
มันเยอะมากจนไม่มีที่เก็บแล้วก็ต้องเก็บออกไปทุกเดือน
หลังนี้แทบจะทุกอาทิตย์แล้วนะคะก็เลยนำสิ่งของเนี่ยไปไหนรู้ไหม
ไปแจกจ่ายใช่ให้กับเด็กเล็กในหมู่บ้านบ้าง
ตามโรงเรียนเด็กเล็กแล้วก็โรงเรียนต่างบ้างมีโรงเรียนโสดด้วยนะคะ
ก็คือวันเด็กแห่งชาติทุกปีเนี่ยเขาจะนำไปมอบให้กับทางเทศบาล
ทางอำเภอหรือจังหวัดมอบให้เด็กกันเป็นแบบคันรถคันรถน่ะ
เยอะขนาดนั้นโอ้ถูกต้องคือมันก็เป็นความเชื่อของคนไทย
ตั้งแต่โบราณเนาะเรื่องกุมารทองนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเราเนี่ยสมมุติขอพรแล้วเราได้โชคได้ลาบ
เรามีเงินเราซื้อของมาถวายถูกไหมแล้วทางวัดเนี่ยเขาเอาของไปบริจาคกับเด็กที่ด้อยโอกาส
หรือว่าไม่มีของเล่นก็เหมือนว่าอย่างน้อยเราได้ทำทานกลับไปด้วย
ก็เป็นแบบว่าอานิสงส์กุศลอีกอย่างหนึ่งทำแล้วสบายใจก็ทำไปอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
พูดถึงที่นี่แล้วก็ฮอตฮิตมากนะครับพูดถึงกุมารดิฉันเคยเจอกุมารด้วยนะ

กุมารนี่แปลว่าเด็กลูกลูกดิฉันเอง

กุมารีกุมารใช่ไหมเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย
สเกลนี่เคยมีคนเอาแว่นตาเอาน้ำแดงมาถวายยังคะ?

เมื่อไหร่เห็นรูปน้องสเกลดูดน้ำแดงแปลว่า